กินลมชมวิวไปท่องเที่ยว
ทุ่งย่าเขียวขจีนั่นนี่นู่นเกิดขึ้น
แต่ขับรถอยู่ดีชมวิวอยู่ดี
เกิดเรื่องไม่คาดฝันแบบนี้ขึ้นนะคะ
ลำบ่ละหอมมวนหอมมวน โชคนะลูกเด้อ ไม่
ใช่ เดี๋ยวก่อนนะ

คือเอาจริงคนอยู่ในรถก็ตกใจ
งูเองดิฉันว่ามันตกใจเหมือนกัน

แต่ผมบอกนะว่ายังโชคดีที่ยังอยู่ข้างนอก

ซอกไหนรูไหนของรถก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ใจหนึ่งเนี่ยดิฉันว่าคนที่ถ่ายคลิปเขาก็กลัว

ที่มันส่ายหัว อันนี้เหมือนไหม ดึงดึงดึงดึงดึง เคยเคย อันนี้มัน ตุ๊ก

คือจากคลิปเนี่ยคนขับเขาขับไปสักพักหนึ่งก่อน

ค่อยจอดข้างทางเพื่อจะให้งูมันลง
มันควรจะบอกว่าเออถึงแล้วขอลงตรงนี้

ไม่แต่ว่างานนี้เขาบอกว่าเวลาจอดรถแล้วจะให้งูลง

อย่างที่คุณชนะบอกต้องมีวิธีนะ
สุดท้ายเขาจะใช้วิธี สว่างน้ำทิพย์น้ำทิพย์มณีสว่าง
หาคงคาแม่น้ำนี่เลิศล้ำก็แม่น้ำทั้งหลาย กูจะโผดทั้งคำเป็นและคำตายกูก็ เฮ้ย เฮ้ยไปอะพอพอเปิดบทสวด แผ่เมตตา
จริง เอ้ยไปเลยไปเข้าไปไปในห้องเครื่อง
เข้าไปข้างในรถเลย
คือเขาก็พยายามจอดรถเพื่อที่อยากจะไล่มันลงจากรถอะ
ไม่อยากให้มันเกาะรถไปเพราะถ้ารถขับเร็วเดี๋ยวมันล่วงตกลงไปมันก็ตายเนาะ
คือสักพักหนึ่งสุดท้ายเนี่ยคุณเห็นไหมงูมันค่อยเลื้อยเนี่ยเลื้อยลงไปโดยดีเลยค่ะ

แล้วมันก็เลยลงไปที่ป่าริมทางข้างทางไปปลอดภัย

เขาขับรถไปแล้วเขาตัดสินใจได้ว่าต้องจอดข้างทางก่อน
แล้วค่อยแบบเคาะให้มันหนีไปอะไรอย่างนี้
โอ้โหไม่อยากจะนึกเลยถ้าเป็นรถของตัวเราเอง
เนาะ ดิฉันคงจะแบบ จอดเลย
แล้วดิฉันลงไปเลยทางใครทางมัน